ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เลยคุณผู้ชม
เราก็นำเสนอเพราะว่าเหตุการณ์ยังมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เวลาอาหารติดคอโดยเฉพาะติดคอเด็กเนี่ย
คนที่อยู่กับเด็กก็ต้องมีความรู้ในการช่วยด้วยนะคะ

หลานขนมติดคอค่ะ
แล้วน้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยช่วยได้ทันพอดี

คุณตองเล่าบอกเมื่อวานกำลังปอกส้มให้หลานสาว
หลานชายอยู่ข้างหลังอายุสามขวบไปหยิบเยลลี่มากินคุณผู้ชม
มันติดคอคุณตองก็เลยเนี่ยใช้วิธีเห็นไหมคะ
อุ้มแล้วกระทุ้งกระทุ้งออก
ขนมหลุดออกมาคุณผู้ชมโอ้ยช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
คุณตองเนี่ยบอกเลยอย่างนี้นี่ช่วยไว้ได้ทันนาทีชีวิตจริงนะคะ
เวลาอาหารติดคอคุณตองบอกว่าอย่าล้วง
มันจะทำให้อาหารมันไหลลงไปลึกขึ้น
ต้องใช้วิธีแบบเธอเนี่ยค่ะอุ้มนะคะ
อุ้มแล้วก็ทุ้งหลังน้องขนมก็จะหลุดออกมา
ที่เธอรู้วิธีก็เพราะว่าเคยเรียนหลักสูตรช่วยเหลือคนแบบนี้มา
ถ้าทำตามวิธีที่ฝึกมาก็จะสามารถช่วยคนอื่นได้อย่างปลอดภัยนะคะ

อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเด็กเองก็ฆ่าสายตาไม่ได้เหมือนกันนะ
ขนมเยลลี่ที่เด็กกินเนี่ยวันดีคืนนี้มันก็อาจจะติดคอได้

คลิปนี้เนี่ยนะคะหนูน้อยคนนี้เนี่ยพ่อแม่ถึงขั้นลงคลิป
แล้วบอกเลยว่าขอโทษลูกที่ดูแลลูกไม่ดี

จะเห็นว่าตรงตาของน้องเนี่ยมีเม็ดติดอยู่

คุณพ่อคุณแม่เอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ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
เจ็บหูนะคุณพ่อคุณแม่ดูก็ไม่เห็นมีอะไรคือเห็บมันตัวเล็กมากจริงจนกระทั่ง
คือคือเห็นเพราะว่ามันดูดเลือดจนตัวมันพองถึงได้เห็นแต่ตอนเล็กเขาบอกเขาหาแล้วเขาไม่เห็น
เนี่ยค่ะจนมันกินเลือดอิ่มแล้วเนี่ยถึงได้เห็นก็ไปหาคุณหมอนะคะคือเปลือกตาด้านในเปิดออกมา
คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าโหสงสารลูกเลยรีบพาไปหาหมอทันที
คุณแม่บอกว่ามันน่าจะติดมากับผ้าห่มตอนที่ไปทำบุญต่างอำเภอ
เพราะที่บ้านเขาไม่ได้เลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงแมวนะคะ
เนี่ยค่ะ กินอิ่มตัวเป่งถึงได้รู้ว่าเห็บมันกัดอยู่
คุณหมอบอกว่าถ้าเราเจอแบบนี้นะคะเราอย่าดึงออกเอง
เพราะว่าออกมาเนี่ยบางทีออกมาแต่ตัวแต่เขี้ยวมันยังอยู่
เศษเขี้ยวติดอยู่กับแผลเนี่ยอาจจะทำให้ติดเชื้อได้นะคะ

คุณหมอก็จะมีวิธีในการเอาออกแบบถอดรากถอนโคนก็จะปลอดภัยที่สุด
โอ้โหเนี่ยค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเลยค่ะ